โดยการประชุมนะครับมีการเปิดเผยถึงหลักเกณฑ์ต่าง

รวมถึงการทำบัตร ไอ ดี การ์ด

จากรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบ อีเวนต์นะครับ